เพราะว่าเราก็ติดตามมาหลายวัน

ที่ชื่อว่านายจเดชสมสองวัยยี่สิบกว่านะฮะ

ขับรถเข้าไปในโชว์รูมแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เดินเข้าไปถือปืนเข้าไป
คนนี้ฮะเป็นโชว์รูมรถยนต์
ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะฮะ

แล้วก็เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกัน

ขับหลบหนีไปไกลพอสมควร

จุดที่ไปจอดรถนะ
ก็มีการยิงปะทะกับตำรวจเกิดขึ้น

ก็ถูกวิสามันเสียชีวิต
คาเบาะที่นั่งของคนขับรถ

เจ้าหน้าที่ที่เป็นรอปภ.
จุดประจำข้างหน้าเนี่ยเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้วเขาก็

ณขณะนี้ ทางครอบครัวของนายจเดช

เพราะถ้าดูจากสภาพรถของลูกชายเขาเนี่ยคันนี้

นายจเดชเนี่ยไม่ยอมลงมามอบตัว

พอจอดรถแล้วมีการยิงปะทะอะไรเกินเกิดขึ้นเนี่ย
กระสุนในรถคันนี้ครับ
ที่นายจเดชขับหนีตำรวจมาเนี่ย
มันเข้าไปสามสิบห้ารู

มีรถชุดที่เขาตามอยู่สองคันเนี่ย

ครอบครัวของนายจเดชเขาเลยบอกว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเกินกว่าเหตุไหม
ลูกชายเขาถือปืนบุกเข้าไปในโชว์รูม

ลูกชายเขาขับรถหนีตำรวจไม่ยอมจอด
ไม่ยอมลงมาจากรถไม่ยอมมอบตัว

แต่ตอนที่จะระงับเหตุให้ลูกชายเขาหยุด

อันนี้ตอนจุดแรกเนี่ยที่เขาไม่ยอมหยุด

เราก็ไล่มาให้ท่านฟังไป

เหมือนกับว่าเขาไม่พอใจเพื่อนพนักงานในโชว์รูมเนี่ย
เป็นโชว์รูมเก่าที่เขาลาออกแล้วไปทำงานที่ใหม่

ประกอบพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็มีครอบครัวมีเพื่อน

ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความ

ของนายจเดชร้องไห้ตลอดทาง
คือแขนขานี่แบบอ่อนแรง
แทบจะเป็นลมล้มพับตลอดเวลาครับ

คือเขาเคลื่อนจากบ้านไปวัดนะครับ
เนี่ยฮะ แม่ยังทำใจไม่ได้

ที่ถูกวิสามันเสียชีวิตนะครับ
เปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าวันเกิดเหตุที่ลูกชายถูกวิสามันคือยี่สิบสองเมษายน
วันนี้รับศพลูกมาชาปนกิจ ยี่สิบห้า เมษายน
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้แม่บอกว่ายังไม่มีตำรวจคนไหนเลย
ที่มาคุยมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรแบบไหนยังไง ที่ต้องวิสามันลูกชายเสียชีวิตคารถแบบนั้น
แล้วชุดที่อยู่ในเหตุวิสามันยิงลูกชายจนตาย
ก็ไม่มีใครมาเคารพศพลูกชายเลย
ไม่มาบอกอะไรสักคำหนึ่ง ทำเหมือนกับลูกชายของแม่เนี่ยไม่ใช่คน
ฆ่ากันตายได้ลงคอแล้วก็แบบก็หนีหายกันไป

แม่บอกว่าสิ่งเดียวที่คนเป็นแม่และครอบครัวของนายจเดชต้องการในขณะนี้คือ
ต้องการให้มาชี้แจงให้มาบอกถึงสาเหตุที่ต้องฆ่าลูก
เพราะจากที่เห็นลูกชายก็ไม่ได้มีท่าทีจะต่อสู้หรือขัดขืนอะไร
แล้วทำไมตำรวจต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้
แกล้งถึงขนาดนี้ เสียแล้วบ่มีหยังสิเสียอีกแล้ว
เพราะว่าเขาก็เป็นเสาหลักมันบอก
แกทำการทำงานก็เป็นเสาหลัก
แม่สิไปอาศัยไผละบาดบ่มีเขาหรอก

ว่าวันนั้นมันมีความจำเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
เพราะลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูกชายคนเดียว
อยากจะฝากผีฝากไข้เอาไว้แม่ก็แก่แล้ว
กลายเป็นว่าลูกมาตายก่อนแม่นี่ฮะ
แต่ทางตำรวจชุดจับกลุ่มชุดวิสามันเขาบอกว่า
นายจเดชเนี่ย ยิงต่อสู้เขาก่อนยิงใส่เขาก่อน
ก็เลยจำเป็นต้องยิงตอบโต้
คือแม่คงอยากได้คำอธิบายและคำชี้แจงแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะตอนนั้นแม่ไม่เห็นแม่แม่ก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ
เราไปถามทางตำรวจมานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวรอฟังนะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
เพื่อจะได้ให้ชัดเจนขึ้นว่า
ณขณะเกิดเหตุเนี่ยลักษณะของการวิสามัน
การยิงตอบโต้กันมันเป็นยังไง

หนีตำรวจมานะครับ ถ้าย้อนไปดูเส้นทางการขับรถหนีตำรวจของนายจเด็ดเนี่ยนะครับ
จุดที่เกิดการยิงต่อสู้กันของนายจเดชหลังขับรถหนีออกมาจากโชว์รูมแล้วนะครับเอาจุดแรกก่อนนะจุดแรกเนี่ย
เกิดการยิงกันก่อนที่ บ้านได้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อันนี้จุดหนึ่งนะ
หลังจากนั้นนายจเด็ด ยังขับรถหนีต่อไปไปอีกเกือบสิบกิโลเมตร แล้วไปยิงใส่
ก่อนที่ตำรวจจะยิงตอบโต้เนี่ยมีการยิงต่อสู้กันอีกที่บริเวณอบตค้อใต้ ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร นะฮะ
นายจเดชยังขับรถต่อไปอีกครับทีนี้ไปอีกเกือบสิบกิโลเมตร จนตำรวจ ต้องตามสกัดจับแล้วก็มีการแจ้งกันให้ปิดถนน
ก่อนที่จะไปถึงจุดที่ยิงต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งใกล้ใกล้กับโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเขาเข้าเขตแล้วเข้าเขตอุดรธานีแล้ว
ค่ะนะฮะ ตรงเนี้ยที่เกิดการวิสามันกันเกิดขึ้น นายเจเด็ดเสียชีวิตในรถที่เบาะนั่งคนขับเนี่ยตรงจุดนี้
ค่ะ คือดูจากข้อมูลของตำรวจแล้วเนี่ยแต่ละไทม์ไลน์ที่แต่ละจุดนี้
คือมีการยิงต่อสู้กันมาตลอดทางเลย ใช่นะฮะสามจุดอะ
เอาเป็นว่าสามจุดนะครับออกจากโชว์รูมมาจุดหนึ่ง
แล้วก็อีกจุดหนึ่งแล้วก็มาจุดสุดท้ายปืนของนายจเดช
จากการตรวจสอบนะครับปืนที่อยู่ในรถนะแล้วก็ยังมีปืนอีกสองกระบอกด้วยนะครับ
นอกจากในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอปืนในรถสองกระบอกนะฮะ
ที่ตัวเองก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กับปืนอ่าแบล็งกันดัดแปลงลำกล้องหนึ่งกระบอกอ่า
เป็นสองกระบอกนะฮะสองกระบอกนี่นะครับอยู่ในรถนะครับ
ส่วนชุดสืบสวน ที่เป็นชุดวิสามัน มีปืนอยู่ห้ากระบอก
เป็นปืนพกสั้นสี่กระบอกปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
พนักงานสอบสวนได้เก็บไปตรวจสอบแล้วนะฮะเพราะว่าจะต้องอยู่ในสำนวนคดีว่า
กระสุนที่เข้าร่างกายของนายจเดชจนเสียชีวิตเนี่ยมาจากปืนกระบอกไหน ค่ะ
กระสุนที่เข้าไปที่รถมาจากกระบอกไหนอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ของชุดวิสามันเขาสามสิบห้ารูเนี่ยมาจากอันไหนบ้างต้องชี้แจงได้หมด
อ่านี่นะฮะ ทีนี้ เรื่องของกระสุนปืนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
อันนี้คือรถของนายจเดชนะครับทั้งตัวรถทั้งกระจกเนี่ยเข้าไปเต็มเลย
ค่ะจากการวิเคราะห์รูกระสุนปืนทั้งในรถของนายจเด็ด
ที่เสียชีวิตกับรถของชุดสืบสวนแล้วก็รถของสายตรวจ
เขามีอยู่สองคันนะตำรวจเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ
เอารถของนายจเดชก่อนนะครับรถนายจเด็ด มีรูกระสุนปืนเข้าไปทั้งหมด
สามสิบห้ารูหรือสามสิบห้านัด กลุ่มกระสุนเข้าที่ด้านขวาของรถ
มากที่สุดนะครับยี่สิบเอ็ดนัด ฝั่งด้านซ้ายสี่นัด
ด้านหน้ารถสองนัด ด้านหลังรถแปดนัด
แล้วก็มีโดนยิงเข้าไปที่ล้อหลังขวาจนยางแตกด้วยนี่ฮะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า ยิงกันสองจุด
ค่ะก่อนมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นจุดวิสามันอีกหนึ่งจุด
เท่ากับสามจุดค่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า
ก็ไล่ยิงกันมาเรื่อยอืมมันก็เลยเข้าเยอะใช่ค่ะ
แต่ ญาติของนายจเดช ครอบครัวของนายจเดชที่เสียชีวิตบอกว่า
ถ้าจะหยุดถ้าจะยิงเพื่อหยุดอืมทำไมกระสุนมันเข้าแบบโอ้โห
กระจกอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ามันดูเล็งจุดตาย
เล็งหัวเล็งด้านบน เข้าไปนี่ก็โอ้โหศีรษะ
เหมือนเหมือนหวังผล ลำตัวอะไรทั้งนั้นอย่างเนี้ยนะ
แต่มันก็แหมถ้าจะพูดเปรียบเทียบ
มันอาจจะดูยากเพราะว่า รถของนายเจดเอง
เขาก็เป็นรถเก่งลักษณะของรถคันเล็ก
เตี้ยใช่ไหมซึ่งถ้ารถของเจ้าหน้าที่เขาเป็นรถกระบะ
แล้วยกสูงทรงสูงเราก็ไม่รู้วิถีกระสุนมันจะเป็นแบบไหนยังไง
จะเกินกว่าเหตุหรือไม่เกินกว่าเหตุอันนี้ต้องให้ชุดพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปเปรียบเทียบเรื่องของวิถีกระสุนค่ะรถของตำรวจนะครับ
มีกระบะสายตรวจสพสว่างแดนดิน
คันนี้ครับทุกผู้ชมครับ มีกระสุนปืนเข้าที่ฝากระโปรงหลังรถ
หนึ่งนัดนัดเดียวนะที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ฝั่งนายเจดเขายิงมาเนี่ยเลยต้องมีการยิงตอบโต้
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นรถยนต์นะครับของชุดสืบสวน
กระสุนปืนเข้าที่ไฟหน้าด้านขวาหนึ่งนัด ที่เราทำภาพให้เห็นเนี่ย
อืมอ่าตอนเนี้ยรถทุกคันก็ถูกยึดไว้เป็นของกลางหมดแล้ว
พิสูจน์หลักฐานต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับ
วิถีกระสุนการยิง ร่องรอยอะไรต่างพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยโดนเข้าไป คันละนัด อ๋อมีเนี่ย
สายตรวจเนี่ยมีสองนัดใช่ไหม ส่วนชุดสืบสวนเนี่ยมีหนึ่งนัด
ใช่เนี่ยฮะสายตรวจนี่เข้าฝาปิดกระโปรงหลังนัดหนึ่งกับด้านขวาหนึ่งนัด
แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่านายจเดชเขายิงออกมาแค่สองนัดสามนัดแบบนี้
หรือว่าจะยิงกี่นัดแล้วโดนไม่โดนอะไรยังไง
ส่วนที่ร่างกายของนายจเดชนะครับถูกกระสุนเข้าไปทั้งหมดหกจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดหกนัด มีที่ลำตัวนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ
แล้ววิถีกระสุนเนี่ยจะมาจากทางด้านหลังรถทั้งหมด
ที่เข้าไปที่ลำตัวหกนัดเนี่ยกระสุนมาจากด้านหลังทั้งหมด
ครอบครัวของนายจเดชที่เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตว่าร่องรอยของกระสุนปืนที่เข้ารถของนายจเดช
รวมแล้วสามสิบห้านัดส่วนใหญ่มาฝั่งด้านขวาของตัวรถก็คือฝั่งคนขับ
วิถีกระสุนไม่ได้ถูกยิงในระยะต่ำแต่เป็นระยะศีรษะแล้วก็ลำตัวทั้งหมด
ตรงนี้ญาติเขาติดใจสงสัย ว่าถ้าชุดจับกลุ่มต้องการสกัดจับหรือระงับเหตุ
ทำไมไม่มียุทธวิธีในการสกัดจับด้วยวิธีอื่นแล้วหรือ ต้องยิงกันแบบนี้หรือ
มันก็พูดยากนะว่ายุทธวิธีในการ สกัดจับ ผู้ต้องสงสัยที่มีอาวุธแล้วต่อสู้เนี่ยต้องทำยังไง
ก็ผมถึงบอกไงว่าต้องให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหมดอะใช่ไหมทั้งระยะสูงต่ำของรถแต่ละคันวิถีกระสุน
ขณะเกิดเหตุหยุดหรือวิ่งรถวิ่งด้วยความเร็วแบบไหนอะไรยังไงโอ้โหนี่เป็นเรื่องละเอียด

จากข้อสังเกตของผมนะที่ตามความคิดของผมนะ
ก็คือผมว่าเจตนายิงให้ตายเพราะหนึ่ง การเกาะกลุ่มของกระสุน คือระดับการยิงก็คือยิงสูงเนาะยิงสูง ระดับ หัวใจระดับ สมอง
หยุดรถแล้วก็เกลี้ยกล่อม
ไม่มีเจตนาการต่อสู้เพราะว่า แกคาดเข็มขัดอยู่
ปืนก็อยู่อีกข้างหนึ่ง และแกถนัดมือซ้าย
แล้วแกจะไปต่อสู้ได้ไงทั้งขับรถ คน ตำรวจไล่มาข้างหลังเนี่ย
จะไปยิงยังไงจะเอี้ยวตัวยังไงถึงจะหยิบปืนที่อยู่ทางขวามือได้
ทีมข่าวของเราก็ได้ตรวจสอบไปยังทางฝั่งตำรวจด้วยนะครับ
เพราะว่าทางครอบครัวของนายเจดเขาบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ชี้แจงอะไรให้ทางฝั่งของผู้ตาย
ทราบเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะเราก็พยายามสอบถามไปยังชุดวิสามันนะครับ
ซึ่งทางภูมิกับการบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในขบวนการขั้นตอนการทำสำนวนคดีแล้ว
เกรงว่าถ้าเปิดเผยอะไรออกไปเนี่ยมันจะกระทบกับรูปคดี
แต่ตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เก็บลายนิ้วมือของผู้ตายนะในจุดต่าง
ที่เป็นพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็มีสพนหานอุดรธานีเจ้าของพื้นที่จุดวิสามัน
ที่ก็ต้องมาร่วมกันในการทำคดีด้วยมันคาบเกี่ยวอยู่สองพื้นที่
ชุดวิสามันที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีอยู่ห้านายปืนห้ากระบอกนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นตำรวจชุดวิสามันห้านายตอนนี้ ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
คือตามหลักของการวิสามันคนร้ายเนี่ย ยังไงซะ ตำรวจชุดวิสามันหรือว่าเจ้าหน้าที่ชุดวิสามัน
ก็ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาก่อนค่ะแล้วก็ไปสู้คดีไปว่ากันในชั้นศาลว่ามีความจำเป็น
เหตุแห่งความจำเป็นในการวิสามันอะไรยังไงซึ่งตอนนี้ทั้งห้านายถูกแจ้งข้อหาไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นตอนที่เขาพยายามที่จะไประงับเหตุกันนะฮะที่เขาวางแผนกันว่าจะไปดักจุดไหนจุดไหนอะไรยังไง
ภูมิกับการสพสว่างแดนดินบอกว่าตอนนี้ยังทำสำนวนเพิ่มอีกสองสำนวนนะครับ
สำนวนหนึ่งคือการตรวจพิสูจน์รถที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด
รถคันไหนถูกยิงแบบไหนอะไรยังไง
ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืน
แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ก็ต้องพิสูจน์ให้ทราบความจริงอย่างครบถ้วนและกระจ่าง
เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายแล้วก็การสรุปสำนวนคดี
นี่นะฮะทางคดีนะครับเราก็ตรวจสอบให้

เมื่อวันที่หนึ่งกับสองเมษายนเนี่ยเคยโพสต์ภาพปืนกับลูกปืนเอาไว้ทำนอง
ข่มขู่เหมือนจะไปก่อเหตุกับ ใครบางคนใครบางกลุ่ม

แต่ก็ไม่แน่ชัดว่ามันจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อยี่สิบสองเมษายนที่ถือปืนบุกไปที่โชว์รูมรถยนต์ที่ทำงานเก่าของเขาหรือเปล่า
นะฮะทางครอบครัวเองก็ บอกว่าตัวนายจเด็ดที่เสียชีวิตเอง
เขาก็เคยเข้าไปรักษาอาการทางจิตในโรงพยาบาลที่นครพนมกับขอนแก่นมาแล้ว
อืม นี่นะฮะ วันนี้ก็ชาพนักกิจศพไปแล้วนะครับ
ส่วนทางคดีหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางญาติญาติเขาก็อยากจะฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจอยู่
ค่ะ ก็รอให้เจ้าหน้าที่ไปชี้แจงนะคะ